พลทหารทรงธรรมหมุดหมัด ถูกซ้อมจนเสียชีวิตในค่ายทหาร
ข่าวสะเทือนขวัญทหารเกณฑ์หน้าใหม่ ถามตรงๆกับจอมขวัญวันนี้ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที